ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เจ้าลืมรอยรักที่
ที่สลัก ฝังรักให้สาบชื่น
เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืน
แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม
จากไรไปหาเงินตราชั่วชม
วิมานพิลมลืมสัญญา สา
ยัน
ที่วาสาบดี
และร้องไปหาที่จะรอแก่สุด
แม่เพลง

แดนนี่นั่งเฉยไม่ได้นะเพลงนี้
คืนนี้ต้องออกนะต้องออกแน่นอนจบลงไปแล้วนะฮะคุณสม
ควรก็
มั่นใจไหมครับ ผมฟังดูแล้วเนี่ยท่อนน่ะไม่สลับแหละแต่เนื้อเพลงมีตกหล่นอะไรไปไหมฮะ ไม่แน่ ไม่แน่ หวาดเสียวเหมือนกัน นะฮะ ครับ มา มาดูกันนะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณสมควรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะพี่สมควรคะรับแล้วค่ะ สองหมื่นบาท
สัญญาเพื่อสายันนะครับสัญญาพรนารายนะครับเป็นคนร้องเอาไว้
รับไปแล้วสองหมื่นต้องการหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดเพลงตอนนี้ผ่านไปแล้วสองเพลง
เหลืออีกห้าเพลงคุณสมควรแล้วก็ครอบครัวคุณสมควรนี้น่ารักจริง
หลับปุ๋ย นะปกตินี่จะต้องตื่นเต้นนะคนเยอะแบบ ค่ะ สบายแอร์เย็นแอร์เย็น สบายละ
สบายฉันล่ะ หลับสบายเลย แอร์เย็น พี่สมกับพี่โก้เนี่ยดูแล้วเป็นคนที่มีความสุข
นะฮะเห็นมีแต่รอยยิ้มนะ บางคนเนี่ยมันเป็นภาระที่หนักมากเลยนะครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยห้าสิบกว่าชีวิตเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่สัตว์ที่เลือกเลี้ยงเองด้วยเป็นคือเป็น
ใครเอามาให้ก็ไม่รู้ด้วย แล้วก็ต้องจำยอมเลี้ยงแล้วก็มีความรักเลี้ยง
โดนกัดโดนอะไรก็ไม่บ่นไม่อะไรแบบเออจิตใจเป็นคนจิตใจดีจริง เวลาเวลา
หมาตายทีแมวตายทีเนี่ยร้องไห้กัน ทั้งบ้านเลย ผมพูดทีผม ร้องไห้เลย
ยังร้องนะ เนี่ยเนี่ยดูหน้าตาแดงเลยเนี่ยพูดถึง เวลาขุดหลุมฝัง
ใช่ไหมฮะ ขุดหลุมฝังแล้วมีพูดพูดอะไรไหมคะพูดว่าอะไร ใช่ พูดว่า เกิดชาติหน้าก็ขอให้เกิดเป็นมนุษย์นะ

จิตใจดีแบบนี้นะครับก็ ครับผม อยากให้ร้องได้หลายๆเพลง
ให้ได้ตามเป้าแต่วันนี้เวลาหมดแล้ว ก็ต้องกลับมาใหม่
เชียร์คุณสมควรนะฮะหรือว่าคุณแกระคนนี้กันใหม่นะครับ
แหมชายผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีมีจิตใจที่ดีจริงนะครับ
ว่าเขาจะทำได้ถึงหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทหรือไม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
คราวหน้านะครับคุณผู้ชมอย่าลืมครับ
เสาร์และอาทิตย์สองวันเลยครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ จบรายการของเราค่ะ
ผู้ชายหัวใจละมุนที่แสนอบอุ่นอีกคนนึงรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
นั่นคือพี่เอชายามิดชัยกับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ ครับ
แล้วกลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ้าวไอ้ที่คลอดนี่เพิ่งคลอดก็มี

ได้มากี่ตัวที่กำลังคลอดแล้ว
ตัวเนอะ สี่ห้าตัว สี่ห้า

ตอนนี้อยู่ในช่วงพดุงคันอีก

เป็นสมาชิกใหม่ล่าสุด

ไม่ว่าใครจะเอาอะไรมาปล่อย

สองตัวนี้ก็มีไอ้แดงกับไอ้เหมียว

เขามาปล่อยค่ะปล่อยตอน

ที่วัดก็ไปเลี้ยงให้หลวงพ่อด้วย
อันนี้คือเรียกว่านอกสถานที่ก็มีอีก
ไปก็ไปทำความสะอาดสถานที่วัด

เราก็ขยำข้าวขยำอะไรให้แมวกิน

เสียงเขียดรวนหวนมากับล ม This must be a good
ที่สะอื้นฟื้นระทม